สิบสอง สิงหามหาสดุดี
หอมพระกิจกลิ่นกล้าอวนการ
มะลิศิรกรานกรุ่นฟ้า
ลิขิตกิตติขานขวบร่ำพอรือ
สวรรค์ส่งจุติล่าแม่พื้นภูมิสยาม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ